มาต่อกันที่เรื่องดีต่อกันเลยค่ะกับเรื่องราวดีของนางเอกหน้าสวยคุณแต้วนัทพร
เมื่อวานนี้เธอยกครอบครัวไปทำการแปะทองพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ที่ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อเป็นการอุทิศบุญให้กับคุณพ่อของเธอค่ะ
โดยองค์พระที่สาวแต้วและครอบครัวตั้งใจสร้างให้คุณพ่อนะคะนั่นก็คือ
พระพุทธนวนาคนิรมิตค่ะเป็นพระประธานปางมารวิชัยหน้าตักหกสิบนิ้ว
สูงสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรฐานกว้างประมาณสองเมตรค่ะ
ดำเนินการหล่อตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะแต้วเองก็ได้โพสต์ภาพขณะที่เดินทางไปแปะทองพระประธานที่โรงหล่อนะคะ
ก็จะมีลักษณะนาคที่แตกต่างจากแบบทั่วไปนะคุณผู้ชม
นาคปรกแบบโอบป้องค่ะได้แรงบันดาลใจจากความรักของพ่อที่เหมือนเป็นมือที่คอยโอบอุ้มคุ้มครองปกป้องลูกนั่นเองนะคะ
ส่วนด้านหลังขององค์พระก็มีการติดชื่อของคุณพ่อนรงเตมีรักเอาไว้ด้วยค่ะ
แล้วก็ยังได้สร้างองค์จำลองที่ถอดแบบมาจากพระประธานรายละเอียดแบบครบถ้วนนี้นะคะโดยเฉพาะเกล็ดของพญานาคค่ะ
ซึ่งก็มีซี่ฟันหงอนเป็นชิ้นส่วนที่ต้องนำมาประกอบเข้าทีหลังอีกด้วยนะฮะ
ส่วนพระหัดซ้ายเนี่ยมีแก้วสารพัดนึกค่ะ
ว่าทำได้ออกมาสวยสดงดงามสมกับความตั้งใจมากเลยนะคะ
นะคะก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะถือว่าเป็นความตั้งใจดีของเธอเนาะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็ทำเพื่อคุณพ่อนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ